จะฮาโลวีนแล้วนะ วันปล่อยผีคุณผู้ชมที่ร้านคาเฟ่หลายร้านเขาก็มีไอเดียแล้วก็ดีไซน์ต่างๆไม่เหมือนกัน เออจริง
อย่างที่ปราจีนบุรีเขาก็เตรียมต้อนรับฮาโลวีนนะครับ
บ อ่า น่ากลัว ว้าย อะไรอะ
โอ้ยบรรยากาศวางเวงสุดจริง
นี่คือบรรยากาศร้านนานาคาเฟ่แอนด์เรสตูรอง
ที่ตำบลเกาะลอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

หน้า หน้า อะไรอะ น่ากลัว

ก็แหมคนน่ารักแต่งให้น่ากลัวก็ยังดูน่ารักนะเนี่ย

ไม่ใช่คุณแล้วคุณน่ากลัวแต่ยังไม่เริ่มแต่งน้องใบตอง

บรรยากาศที่นี่เขาจำลองสถานที่ให้เป็นสุสานและป่าช้า

แล้วก็มีอะไรคะเนี่ย มีผีมีผี
น่าจะเป็นยาดองหรือเปล่าลุงไม่ใช่นะ

หมอกควันแบบนี้เขาบอกว่าจัดเตรียมเอาไว้

ที่จะมาร้านในช่วงของเทศกาลวันฮาโลวีน

นอกจากนี้เขายังมีบริการแต่งหน้าผี
ให้กับนักท่องเที่ยวแบบฟรีนะ